ส่งต่อไปถึงคุณพรศักดิ์ส่องแสงแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นการมอบความสุขแฟนนะคะในช่วงที่ต้องเก็บตัวอยู่บ้านค่ะ
รวมถึงเป็นกำลังใจให้ทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนเลยต่อสู้กับโควิด สิบเก้า
โดยสาวปามี่ค่ะได้นำเพลงสาวจันกั้งโกของคุณอาพรศักดิ์นะคะ
ซึ่งคุณอาพรศักดิ์นะคะก็นำเพลงดวงจำปาของนางหงาคาราวานค่ะ
โอ้ดวงจำปา เวลาสมดอก คิดถึงบ้านซอง มองเห็นหัวใจ เฮานึกขึ้นได้ ในกินเจ้า นี บทเพลงเพราะ มากเลยอะ เออ โอ้โห่ มัน แบบมันอินอะมัน ซึ้งอะเนาะ
สาวจำปาเดี๋ยวจะไปหาฟังดูบ้างแบบเต็มเนาะ
เดี๋ยวรอฟังน่าจะมีเพลงเพราะออกมาให้เราได้ฟังคลายเครียดกันในช่วงวิกฤตแบบนี้ด้วยนะคะ